ช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยกันที่ประเด็นเรื่องของการปลอมปนสารต่างในอาหารนะครับ
เช่นอาหารทะเลก็จะมีการใส่ฟอร์โมลินเข้าไป

ล่าสุดน้ำส้มที่เราเสนอข่าวไป
น้ำปลาปลาผสมหัวเชื้อบ้างผสมคันทศกรบ้าน
แน่นอนเพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจในการบริโภคว่าอะไรจะจริงอะไรจะปลอมนะฮะ

ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟคุณดาวครับ

ข่าวที่เขาไปจับน้ำส้มผสมหรือน้ำส้มปลอมเนี่ย
จริงไม่ใช่ข่าวใหญ่หรอกครับ เรื่องเล็กนิดเดียว
แต่ว่าข่าวเล็กชิ้นนี้
มันนำไปสู่คำถามข้อใหญ่ว่า

จะเอาจริงเอาจังกับเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย
เรื่องอาหารกันเสียทีหรือยัง
มาตรฐานความปลอดภัยอาหารก็มีความสำคัญ
พร้อมกับพอกับมาตรฐานเรื่อง
ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
มาตรฐานเรื่องความปลอดภัยในการเดินทาง
มาตรฐานความปลอดภัยในเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย
ประเทศก็เดินหน้าไปได้เยอะนะครับ
มาตรฐานความปลอดภัยในการเดินทาง

มีคำสั่งต่างนานาในช่วงสงกรานปีใหม่ลอยกระทง
มาตรฐานในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ตำรวจก็ทำงานกันไปแต่มาตรฐานเรื่องความปลอดภัย

ประเทศไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างจริงจังหรือยัง

ที่ได้เห็นในภาพเห็นในข่าวเนี่ย

ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ว่าหนังสือพิมพ์ก็ให้ความสำคัญกันเยอะ
ท่านดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้สิครับ
เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เกิดแค่จุดเดียว

แต่ถ้าเราไม่เอาจริงเอาจังมันจะมีคนเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว

ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้วันนี้
ไม่ได้บอกว่าเฉพาะเรื่องน้ำส้มปลอมปนหรอกครับ
เรามีปัญหาเรื่องอาหารการกินเยอะมากในช่วงหลัง
เราปล่อยให้ผักผลไม้ ปนเปื้อนสารพิษ
ที่ฉีดเข้าไปกลัวจะมีแมลงไปกัดกลัวหนอนจะมีหนอน

คนปลูกเนี่ยไม่กล้ากิน

แต่เราก็เชื่อใจว่ามันควรจะมีมาตรฐาน
ที่จะมีการปกป้องดูแลชีวิตทรัพย์สินพวกเรา

ว่าผักผลไม้ปนเปื้อนสารพิษ
นานนานก็มีข่าวขึ้นมาทีนึง

แต่ที่สำคัญอาการมันหนักเข้ามาทุกวัน

ปลาปูกุ้งหอยปูปลาขึ้นมาจากทะเล
แล้วเขาเอาไปอาบฟอร์มาลีน
ฟอร์มาลีนก็คือน้ำยาอาบศพนี่แหละครับ

เขากลัวว่ามันจะสดอยู่ได้ไม่นาน

มันจะสดอยู่นานส่งไปเหนือส่งไป อีสาน

แต่ว่าไอ้สารฟอร์มาลีนเนี่ย

อาหารตากแห้งที่ขายกันข้างทาง

เขาบอกว่าถ้าตากไว้เฉย
เดี๋ยวแมลงวันมาไข่
แล้วก็เดี๋ยวก็กลายเป็นตัวหนอนขายไม่ออก

เอาดีดีดีดีทีนี่แหละ
ดีดีทีฆ่าแมลงนี่แหละเอาไปพ่น

แต่ว่าคนกินมันแย่
บางทีกินเข้าไปรู้สึกเลยว่าผิดปกติ

เพราะของเหล่านี้ขายกันอยู่ข้างทาง

เราไม่เอาจริงเอาจังกับเรื่องพวกนี้หรอกครับ
ทำไมเราปล่อยให้ประชาชนผู้บริโภค
เผชิญกับสิ่งเหล่านี้เอง

ถ้าไม่แดงแจ๋คนไม่ซื้อ
ถ้าจะให้แดงแจ๋ส่องไฟเข้าไปหน่อย

แต่นั่นเขาก็ฉีดสารเร่งเนื้อแดงนะครับ

ตอนหลังกรมประสุทธิ์เขาทำแคมเปญขึ้นมา

เวลาไปซื้อหมูเนื้อแดงเนี่ย

เพราะเขาฉีดสาร เร่งเนื้อแดง
แล้วสารเร่งเนื้อแดงมันก็อันตรายกับสุขภาพ
ทั้งหมดทั้งปวงที่ยกตัวอย่างมา

เรื่องความปลอดภัยทางอาหาร

รักษาไม่ให้คนเป็นโรคเนี่ย
ใช้น้อยกว่าปล่อยให้คนเป็นโรคแล้วค่อยรักษา
ค่าอยู่ค่ายาค่าบุคลากรค่าอะไรต่ออะไรต่างเนี่ย
เราเสียเงินงบประมาณในการสั่งยา
จากต่างประเทศปีหนึ่งมหาศาล
งบประมาณสาธารณสุขที่ใช้ในการรักษาคน

ก็เราปล่อยให้คนไปกินอาหารแบบนี้ครับ
เรื่องความปลอดภัยอาหารมันกระทบถึงการท่องเที่ยวด้วย
นักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเขาไปประเทศไหนเขาดูหลายอย่างครับ

ดูเรื่องความปลอดภัยของในการเดินทาง

และเขาดูเรื่องความปลอดภัยทางอาหารด้วย
ถ้าไปประเทศไหนแล้วก็บอกว่ากินอาหารแล้วท้องเสีย
กินอาหารแล้วสุขภาพไม่ดีเขาไม่ไป

ฉะนั้น เรื่องของความปลอดภัยทางอาหารเนี่ย
เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งของยุทธศาสตร์การท่องเที่ยว
คำถามก็คือว่า เรามีปัญหาตรงไหนล่ะครับ

ไม่มีฮะเรามีกฎหมายหลายฉบับที่ออกมาปกป้องคุ้มครองความปลอดภัย

ใครทำผิดทำตามกฎหมาย ถูกดำเนินการ
แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงการบังคับใช้กฎหมาย
ในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้กลัว เจ้าหน้าที่หรอก
แต่เขากลัวกฎหมายเพราะกฎหมายเขาเด็ดขาด
โดนจับได้เนี่ย ทำกิจการต่อไปไม่ได้นะครับ
แต่ของเราเจ้าหน้าที่เขาก็อ้างว่า เจ้าหน้าที่ไม่พอ
จะเอาเวลาที่ไหนไปตามดูเรื่องที่ผมพูดเมื่อสักครู่
แต่ว่าถ้ามันมีกฎหมายบังคับอย่างเด็ดขาดว่าเรื่องแบบนี้ทำไม่ได้
แล้วทำแล้วต้องถูกลงโทษให้เห็นเป็นตัวอย่าง

ฉะนั้นสำคัญที่สุดคือการบังคับใช้กฎหมาย
อย่างที่บอกเรื่องน้ำส้มเนี่ยมันเรื่องเด็ก
แต่เรื่องอาหารการกินอย่างอื่นปลาอาฟอร์มาลีน
ปลาตากแห้งฉีดดีดีที
ผักฉีดดีดีที
ทุกอย่างมีสารปนเปื้อนหมด
แล้วเราก็ สั่งสมสารปนเปื้อนเข้าไปในร่างกาย
แล้วมันก็ออกฤทธิ์มาเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างนานา

กฎหมายเราล้าสมัย คือบทลงโทษน้อย
เวลานี้เขาปลอมแปลงเครื่องสำอางปลอม
ที่เอามาทาหน้าแล้วหน้าพังยับเยินไปหมดเนี่ย
เครื่องสำอางปลอม เคยมีการนำไปจับได้ถึงโรงงานครับ

เขาขายได้วันหนึ่งเป็นล้าน
โทษปรับห้าพันเขาก็จ่ายค่าปรับได้ทุกวันนะครับ

ตื่นเช้าขึ้นมาไปจ่ายค่าปรับห้าพันก่อน

ทำไมเราไม่แก้กฎหมายให้มันบทลงโทษชัดเจนว่า
อาหารปลอมอาหารปนสุขภาพ
สิ่งเหล่านี้ถ้าจับได้ต้องลงโทษเด็ดขาด

ทุกวันนี้ที่เขากล้าเสี่ยงเพราะว่า

ทั้งที่โทษมีถึงจำคุก

ไม่เคยทำมาก่อนรับสารภาพ

ยอดขายวันหนึ่งเป็นล้าน

นี่คือยุคที่คอสชกำลังเร่งปฏิรูปเรื่องต่างๆอยู่

การปฏิรูประบบสาธารณสุข
เอาเรื่องนี้เข้าไปบรรจุไว้หรือเปล่าล่ะครับ

เราจะทำยังไงที่จะคุ้มครองความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
เรื่องอาหารการกิน
ให้คนไปจ่ายกับข้าวแล้วมีความรู้สึกว่าอาหารที่กินนั้นเนี่ย

เดี๋ยวก็มีข่าวออกมาอันนั้นก็กินไม่ได้

เราก็ถามว่าเฮ้ยแล้วจะกินอะไรได้บ้างแล้วเนี่ย

ช่วยหยิบเรื่องการปฏิรูประบบสาธารณสุข
แล้วเอาเรื่องไอ้น้ำส้มปลอมนี่แหละ

เราจะทำยังไงกับอาหารการกิน
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ ครับ
ถ้าเพิ่มโทษให้หนักจะช่วยแก้เรื่องนี้ได้ไหมฮะ
ไม่มีใครกล้าหรอกครับคุณ ก๊อฟคุณดาวกล้าเลย อืม
ถ้าสมมุติว่าขายปลาสลิดขายปลาช่อนแดดเดียว ครับ
แล้วถ้าเผื่อเข้ามาจับได้มีโทษถึงจำคุกคุณจะกล้าไหม

ถ้าถ้าปรับยังกล้าเสียค่าปรับแต่ถ้าจำคุกไม่กล้าเสี่ยง
ไม่กล้าเสี่ยง ฉะนั้นการบังคับใช้กฎหมายต้องจริงจัง ค่ะ
การแก้กฎหมายเพื่อให้โทษเด็ดขาดมีความจำเป็น

ก็สอดคล้องกับความเห็นคุณผู้ชมที่ส่งขึ้นมาหน้าจอของเรา
บอกว่าจับได้อยากให้มีโทษหนักด้วย
แล้วบอกว่าเรียกร้องรัฐบาลต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้